จากชื่อแล้วอะเราคิดว่าน่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว

ถ้าเขาให้เราไปเต้นเราจะกล้าหรือเปล่า

เจ็ด ใช่ไหมใช่ไหม

ไหน นี่ไง อ้าว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไปไปไปไปไปไป
โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะกินอะเอ่อรองเท้าไม่ได้ใส่
คุณว่าเขาจะให้ดิฉันเข้าร้านไหม
ร้านสุกี้ฮ่องเต้ชื่อดังของย่านศาลายาที่เปิดมานานกว่า สามสิบ ปี
และนอกจากซุกี้ร้านนี้ยังมีดีที่ข้าวต้มปลาและกุ้งอบวุ้นเส้นที่อร่อยติดใจ
จนต้องมาใหม่อีกแน่นอน
ครับผม วางเลยวางเลยวางเลยไหนไหนอะไร อะไรมันคืออะไรอะไรอะสุกี้ทะเลขลุกขลิกนะครับคุณก๊อฟ

เจ็ดจานครับ สิบเจ็ดครับผม ฮะกี่ชามนะคะ ชามละเท่าไหร่เนี่ย
ชามละหกสิบบาทครับ ชามละ

แล้วนึกว่าไม่ได้ทำ

เมนูซุกี้ฮ่องเต้

เน้นความสดใหม่ของกุ้งและปลาหมึก
นำมาผัดกับวุ้นเส้นและผักสด

และผัดจนหอมกลิ่นกระทะ
เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดที่บอกเลยว่า
ถ้าได้มาทานจะติดใจจนต้องแวะเวียนมาใหม่แน่นอน
มีป่ะนี่ สุกี้วุโอโกโก เล็กนี่ไงโกเล็ก นี่ไง
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน
ร้อยบาท
ป๋ายังไหวอยู่เหรอคะ?

ไม่ไหวแล้ว ขอตัวช่วยค่ะ มา

ครับ อ้าว มันมาแล้ว ช่วยแล้ว

เฮียมา ขอโทษครับ
เอาเฮียดิฮะ อะไรอะ สวัสดีครับ เออ

ผมจะขอให้คุณทั้งสองคนครับ

จะต้องร้องเพลงไก่ย่างครับ

และลูกทีมของคุณจะต้องเป็นคนเต้น

เอ้ามันจะถูกไหมเสียบเออนี่ถูกซ้ายเออ

ผมลดให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนจานทั้งหมด

สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด

งั้นใช้ตัวช่วยไปก่อน หนึ่ง สอง

ไปไปไปไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็ว

ชัยชนะอยู่ในมือ ไม่ต้องรีบวิ่งหรอกเชื่อหนูสิ

โอ้โห โอ้โห มันชัดเจน
เจอปุ๊บเชฟสวัสดี เน่เป็นไง เชฟสวัสดีค่ะ

ยืนอันนี้ รอให้เขาวิ่งมา แล้วเราค่อยวิ่งเข้าไปก็ได้ เออ

โอ้ย เอามามาโอ้โหกว่าจะมา โอ้ย ไม่มา อ้าว ยอมยอมเท่านี้ยอม
รุ่งนี้อะ เทปนี้ยอม อะจบจบเชฟไปทำโทษ ไปทำ อ่าโอเค

เราต้องประกาศก่อนว่าใครชนะ ใครแพ้โอ้โห

คุณอะมาช้ามาก

ทุกครั้งเนี่ยคุณจะต้อง มาอยู่ที่แตะตัวผมใช่ไหม พูดเล่นปะเนี่ย
ประกาศอีกทีชัดๆจะจะใคร

เรารู้ว่าใครแพ้ใครชนะแล้ว

เราไปเลี้ยงฉลองบทลงโทษของเราดีกว่าครับ
และนี่ครับข้าวผัดเมืองไม้

ที่ใส่ส้มโอนครชัยศรีนะครับ
ของดีจากนครปฐมครับผม โอ้

และคุณก๊อฟศิลาครับผม
ที่จะนำลูกทีมนะครับไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ